คุณผู้ชมคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ปราจินบุรีมันมีเหตุการณ์ที่ร้านทอง
คือมีผู้ชายคนนึงเอาทองมาขายแล้วลูกน้องร้านทองเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจสอบให้ดี
ก็ให้ตังค์ไปปรากฏว่าพอมาดูอีกทีนึงอ้าวทองนี้มันเป็นทองปลอม
ทีนี้ทั้งเจ้าของร้านทองทั้งลูกน้องเนี่ยนะคะก็เลยไปแจ้งตำรวจ
แล้วระหว่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์ญาติของผู้ชายที่เอาทองมาขายติดต่อมานะ
บอกว่าเดี๋ยวจะขอใช้เงินคืนให้เพราะว่าผู้ชายที่เอาทองมาขายเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นทองปลอม เออนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ไปเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เจ้าของร้านทองก็คือนายชาญชัยฤทธิเดช
เป็นเจ้าของร้านทองเพียงคุณพบอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
มากับลูกจ้างค่ะคือนายวรุษกิติเดชสกุลทร
ก็ไปที่สพศรีมหาโพธิเลยแจ้งความกับตำรวจ
บอกคุณตำรวจดูสิมีคนร้ายเนี่ยเอาสร้อยเป็นสร้อยปลอมเนี่ย
มาเอ่อเป็นสร้อยหนักหนึ่งบาทมาหลอกขายให้กับที่ร้านทอง

กล้องวงจรปิดแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมา
ก็มาจอดหน้าร้านเอาสร้อยทองมาจะจำนำ
ทีแรกร้านก็ตรวจสอบตามขั้นตอนนะคะ
น้ำหนักก็อะผ่านดูแล้วว่ามันมีเนื้อทองจริง
ทีนี้ก็เลยขอเอกสารกับทางผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้
ปรากฏเขาไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานอะไรให้
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากการจำนำงั้นขายเลยละกัน
ก็ขายได้ในราคา สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ตรงนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าเอาจริงลูกน้องผมเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจสอบไปอีกขั้นหนึ่งก็คือการเผาไงเผา ครับ
ดูเนื้อทองข้างในก็จ่ายตังค์ให้ไป
พอมาตรวจสอบทีหลังถึงรู้ว่าอ้าวนี่มันคือทองปลอมนี่นะ
คือเจ้าของเขาบอกว่าลูกน้องผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็สับสนตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้ตกลงแล้วจะจำนำ
หรือว่าจะเอาทองมาขายคือถ้าจะเอาทองมาจำนำนะ
ทางร้านจะไม่สามารถเผาหรือว่าขูดทองดูได้ นะครับ
ก็แค่ดูน้ำหนักแล้วก็ดูภายนอกว่าเป็นทองจริงหรือเปล่า
พอดูข้างนอกแล้วก็คิดว่าเป็นทองจริง
ก็จะให้เงินเป็นค่าที่เขาเอามาจำนำ
แต่ถ้าลูกค้าเอามาขาย
ถ้าเอามาขายถึงจะขูดทองและเผาทองดูข้างในได้
แต่ทีนี้ลูกค้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตกลงจะจำนำหรือตกลงจะขาย
และลูกน้องผมคนหน้าเด็กที่นั่งข้างก็มือใหม่เหมือนกัน
แล้วก็ฟังคำที่ลูกค้าบอกสับสนไปมา
ทีนี้ครับพอเขาบอกจะขายก็เลยเอาเงินให้เขาไปทันที
คือตัวเจ้าของร้านทองบอกว่าเดี๋ยวนี้นะ
คือมิจฉาชีพจะเยอะวิธีการทำทองปลอมก็มีหลากหลายวิธี

ตรงหัวจรวดที่ติดอยู่กับตะขอที่เป็นห่วงก็เป็นทองจริง
แต่ตรงกลางของสร้อยกลับเป็นทองปลอม
หรือว่าเรื่องของน้ำหนักคุณเดี๋ยวนี้เขาเอาเงินมาหลอม
ทำเป็นยัดไส้อยู่ข้างในน้ำหนักมันก็เลยได้

ทางเจ้าของร้านก็บอกเดี๋ยวนี้มันมิจฉาชีพ
มันทำหลากหลายวิธีนะดูยากเหลือเกินช่วงนี้

ทีนี้เจ้าของร้านกับลูกจ้างเขาก็กำลังอธิบายให้ตำรวจฟังอยู่เลยนะ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะคนที่โทรมาปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง
แล้วโทรมาบอกว่าเนี่ยฉันน่ะคือญาติของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่ก่อเหตุนี่แหละ
เดี๋ยวจะเอาตังค์มาคืนให้กับทางร้าน
แล้วสรุปเนี่ยทางญาติของผู้ชายที่เอาทองมาขายเนี่ยนะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามทางเจ้าของห้างทองก็คือนายชาญชัยเนี่ยนะ
ว่าเป็นยังไงทางญาติของคนที่ก่อเหตุเนี่ยเอาเงินมาคืนแล้วใช่ไหม
ทางคุณชาญชัยเขาก็บอกว่าใช่คือเอาเงินมาคืนให้ครบเลย
แล้วพอคุยกับญาติเนี่ยนะญาติเขาก็เล่าแบบนี้ค่ะ
ว่าผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินที่เอาทองปลอมมาขายเนี่ย
เขาบอกว่าทองนั้นเขาก็ได้มาจากแฟนอีกทีนึง
ตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือทองปลอม
ทีนี้พอทางเจ้าของร้านดูจากเจตนาแล้ว
ก็น่าจะไม่ใช่มิจฉาชีพหรือว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
รวมถึงร้านเองได้เงินคืนแล้วด้วย
ร้านก็เลยตัดสินใจไปถอนแจ้งความแล้วกันนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ ชมเออ ก็ร้านเขาเลยบอกว่า อ่าฮะครับ
พอรู้แล้วก็ถือว่าเรื่องนี้จบกันไปไปถอนแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
คือตอนแรกตอนทางร้านบอกว่าเอ๊ะก็ไม่รู้นะ

หรือว่าตั้งใจเอาทองปลอมมาหลอกขายหรือเปล่า
ก็เลยต้องแจ้งความเอาไว้ก่อนนะครับ